คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ยังมีปัญหาลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ค่ะ
กรณีผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังไม่มีโรงพยาบาลรับตัวไปเพื่อทำการรักษานะคะ
มีพ่อแม่ลูกค่ะสามคนถึงขั้นต้องอัดคลิปยกมือไหว้
ครับ บอกว่าตอนนี้ติดโควิดสิบเก้าทั้งครอบครัวเลยอืม
แล้วอยู่ในคอนโดมิเนียมห้องเดียวกันอยู่รวมกัน
เขาก็เลยอยากจะให้ทางโรงพยาบาลมารับตัวไปดูแลหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอพยาบาลทุกท่านและโรงพยาบาลช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วย
ข้าพเจ้าได้ไปตรวจมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามารับตัวข้าพเจ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
ขอให้ทางหน่วยงานของของรัฐได้มาช่วยเหลือด้วยครับ โอ้โหนี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบแล้วนะคะว่าครอบครัวนี้อยู่ในคอนโดมิเนียมแถวแถวรัตนาธิเบศนะคะ
ตัวที่ เอ่อ ตัวคุณพ่อค่ะอายุห้าสิบสองมีโรคประจำตัวก็คือความดันโลหิตสูง
และไขมันในเลือดสูงนะคะส่วนภรรยาอายุสี่สิบสองลูกชายอายุสิบสี่
พ่อเริ่มมีอาการหายใจติดขัดแล้วอะค่ะคือไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลตั้งแต่ สิบหก เมษายน
สิบเจ็ด เมษายนโรงพยาบาลบอกว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่โรงพยาบาลไม่สามารถรับตัวได้เพราะเตียงเต็ม
ให้อยู่ในห้องพักไปก่อน ภรรยาก็เลยเริ่มมีอาการตามมา
ไปตรวจสิบเก้าเมษายนรับผลยี่สิบเมษายนว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็เลยต้องอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันกับสามีและลูกชายออกไปไหนกันไม่ได้เลยนะคะ
เพื่อนข้างห้องต้องคอยส่งข้าวส่งน้ำให้อะค่ะยังไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วย
ผู้ที่เป็นพ่อว่าติดโควิดสิบเก้านะคะ ทั้งครอบครัวเนี้ยเขาก็อยู่กันแต่
ในห้องออกไปไหนไม่ได้ คนนี้ค่ะเป็นเพื่อนที่อยู่ในคอนโดมิเนียม
เดียวกันอายุสี่สิบนะขอเรียกว่าในเอ็มเป็นนามสมมุตินะคะเขาช่
ด้วยวิธีการหย่อนข้าวหย่อนน้ำผูกเชือกค่ะ

ครอบครัวนี้ที่เขาติดโควิดสิบเก้าตัดเชือก
รับอาหารเข้าไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็ต้องฉีดพ่นแอลกอฮอลกันทุกสามชั่วโมง
ตอนนี้พ่อคนที่เป็นพ่อเริ่มไอแบบหนักมากอะค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอะไรด้วยหรือเปล่า
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือรีบมาช่วยเหลือครอบครัวนี้หน่อยนะคะ จึงอยากให้เอาเอาตัวแกไปรักษาใช่ไหม ใช่ครับเพราะว่าตัวแกรู้สึกว่าอาการแกก็จะหนักขึ้นจะไม่ค่อยดีแล้วอะเริ่มออกอาการแล้วพี่ อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่ได้ยินเสียงแกไอแกอะไรแล้วอะฮะ เสียงเสริมแกไม่ค่อยดีแล้วอะพูดจาไม่ไม่ไม่เต็มปากเต็มคำแล้ว อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกครับ แกมีโรคประจำตัวด้วยไหม อืม อืม แกอยู่กันกี่คนอะ
จะติดด้วยครับผลออกมาแล้วเมียแกก็ติดด้วย เหลือลูกชายของแกอย่างเดียวที่ยังไม่มีผล เหลือเหลือลูกอย่างเดียวยังไม่มีผลใช่ไหม

ตอนนี้ติดไปแล้วรอผลลูกอยู่นะฮะ
แถวรัฐนาธิเบสนนทบุรีนะครับเผื่อเจ้าหน้าที่จะไปช่วยเหลือนะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
น้องอยู่ในคอนโดในกรุงเทพนี่ฮะ
น้องส่งคลิปมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกอยู่คนเดียวเป็นนักศึกษานะครับ
ติดโควิดเมื่อสิบเจ็ดเมษายน
จนถึงวันนี้ยังไม่มีรถมารับไปโรงพยาบาลนะครับ
เป็นไข้ เริ่มมีอาการเป็นไข้วันที่ สิบสอง พอมาวันที่ ยี่สิบ

หนูกำลังจะได้ไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
แถวบางขุนเทียน
แล้วก็เขาก็บอกว่าหนูเป็นผู้ป่วยสีเหลือง
ตอนนี้โรงพยาบาลเขาว่ารับแต่ผู้ป่วยสีเขียว
หนูก็เลยต้องเก็บของรอใหม่
แล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าเขากำลังหาโรงพยาบาลให้

หนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องรอไปถึงตอนไหน
ตอนนี้หนูรอจนอาการหนูยิ่งสุดสุดลงคือ
เป็นว่าน้องรอมาตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายน
นะครับบอกอยู่คอนโดคอนโดคนเดียวนะครับอาหารกับยาก็เริ่มจะหมด
ก็เลยอัดคลิปวิดีโอส่งมาขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าพ่อกับแม่ญาติพี่น้องนี่อยู่ต่างจังหวัดหมด

แต่ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะหลังจากที่น้องส่งคลิปมาให้ทีมข่าวของเราด้วยนะครับ

ตอนนี้มีรถฉุกเฉินไปรับน้องไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ

บอกมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้ากักตัวอยู่บ้านรอคอยความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อแต่ไม่มีหน่วยงานไหนไปดูแลนะคะ
ประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนก็เลยต้องพ่นยา
ส่งข้าวส่งน้ำโทรถามอาการ
แล้วก็พอติดต่อหน่วยงานรัฐส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
เหมือนกับว่าโยนกันไปโยนกันมาปัญหาคือติดเชื้อคนเดียว
แต่ถ้าการรับตัวไปรักษามันช้าถ้าคนติดเพิ่มจะทำยังไง
ชุมชนคลองเตยอยู่กันแบบใกล้ชิดด้วยนะคะ
ก็อยู่แออาจเบียดเสียดมาก ถูกต้องค่ะทีนี้ค่ะ
ก็คุยกับคนที่ติดเชื้อนะคะเขาก็แจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดเรียบร้อยนะคะ
เขาก็บอกว่าปัญหาคือตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อดีมีการโพสต์เพิ่มเติม
ว่าคนติดเชื้อเพิ่มอีกแล้วอีกรายหนึ่ง
เราก็เลยถามไปที่ประธานชุมชนในสิทธิชาตินะคะ
เขาก็เลยบอกว่าณตอนนี้นะแปดรายแล้วนะ
ในชุมชนนะฮะ แปดรายแล้วนะคะที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
บางคนยังรอผลตรวจอยู่ยังไม่รวมคนเสี่ยงอีกเพียบเลย
ชุมชนคลองเตยเขาอยู่กัน เจ็ด แปดพันคนน่ะ แล้วแออัดด้วย อย่างเช่นตอนนี้ เรา คือ ต้องไป
บ้านอยู่ติดติดติดติดกันนะคะคือเปิดประตูก็เจอกันแล้วอะ
คนที่ติดเชื้อแปดคนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วหกคน
ยังเหลืออีกสองหาเตียงไม่ได้ คนหนึ่งต้องกักตัวอยู่ในรถ ครับ
เมื่อสักครู่นี้มีภาพนะฮะ อยู่แต่ในรถ
จะเห็นภาพเมื่อกี้เขาจะมีภาพที่ไปดูที่รถกันอะ
นี่ฮะ เพราะเขาก็ไม่กล้าไปอยู่ในบ้านในชุมชนของเขา ที่อยู่แต่ในรถ
แต่อีกคนนึงเขาก็จำเป็นจะต้องอยู่ในบ้าน
ตอนนี้เขาเสี่ยงกันนะคะก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยเหลือหน่อย ครับ
เขาไปโรงพยาบาลโดนโรงพยาบาลตีกลับมาบอกให้มาพักพักฟื้นที่บ้าน
มาดูอาการที่บ้านทั้งทั้งกลับมาคืนที่บ้านยาก็ไม่มีให้เขา
ก็ไม่ได้แนะนำให้เขาว่าถ้าเขาคืนที่บ้านต้องทำยังไง
เขายอมเขายอมนอนที่รถนะที่สองวันแล้ว
ผมก็เลยประสานทางเขตทางเขตทำไมถึงไม่ส่งคนมาดูแล
ผมว่าทาง จนป่านนี้ยังไม่มีใครเข้ามาสอบถามเลย
แนะนำให้ที่ถูกวิธีว่าเขากักตั
ต้องยังไงหรือจะหาเตียงที่พักที่ไหนผลลูกออกมาไม่ติดแล้วตอนนี้เหลือแต่ผลเมียเขาแล้วว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับก็เนี่ยถึงบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำไมถึงไม่เข้าลงมาดู
เลยนี่จะสองวันแล้ว นี่ค่ะประธานชุมชนถึงขั้นบอกว่าไปติด
ต่อวัดนะคะบอกว่าประสานทางวัดให้จัดทำเป็นเตียงหน่อยได้ ครับ
ไหมโรงพยาบาลสนามก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีนะคะ แต่โรงพยาบาลสนาม
มันเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่อาการไม่ได้หนักมากนะใช่ไหม ค่ะแต่นี่
แต่ละคนก็ยังไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงเลยไงเพราะว่ารู้ว่า
ติดเชื้อแต่ยังไม่ได้พบหมอเลย ฝากท่านผู้ว่ากทมโฆษกกทมนะฮะ
ชุมชนคลองเตยผมว่าเป็นเป็นจุดที่ต้องไปดูอย่างเร่งด่วนเพราะว่า
เขาอยู่กันเยอะ เดี๋ยวจะเป็นกลุ่มก้อนเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมา ใช่
นี่จะยุ่งนะครับนี่ถึงขั้นต้องกักตัวในรถแล้วนะฮะ ใช่